หนังใหญ่ถือได้ว่าเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงที่รวบรวมศิลปะในหลายๆแขนงเข้าไว้ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นศิลปะการทำตัวหนัง
ศิลปะการเชิดหนัง การพากย์ โดยเฉพาะดนตรีปี่พาทย์ที่ทำให้เกิดอรรถรสทางศิลปะในการรับชมอย่างสมบูรณ์
ในอดีตจะใช้วงปี่พาดวงเล็กหรือใหญ่นั้นขึ้นอยู่กับฐานะของเจ้าของงาน
การแสดงจะเริ่มต้นด้วยการบันเลงเพลงโหมโรงโดยมีเสียงปี่พาทย์ที่เร้าใจเล่นเบิกโรงเพื่อเรียกคนดู
บทภาคเจรจาทำให้เกิดความคึกครื้นที่แฝงไปด้วยคติธรรมคำสอนข้อคิด ซึ่งวงดนตรีนั้นจะตั้งบรรเลงอยู่ด้านหน้าของโรงแสดง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน